แต่ว่าเรื่องราวที่จะเอามาคุยกันข่าวแรกวันนี้

เคยทานหรือชอบทานหมาล่าหรือเปล่า
ชอบมากมันเผ็ดจี๊ดโดน ใจมันเผ็ดจี๊ด
ชอบแบบแห้งหรือชอบแบบเยิ้ม

แต่ข่าวนี้ลูกค้าชายหญิงสองคนขี่รถมาถึงร้านหมาล่า
บอกไม่พอใจที่ย่างให้มันแห้งเกินไป
เอาเก้าอี้ไปทุ่มใส่คนปิ้ง

ถูกเจ้าของร้านเอามีดฟันนิ้วเกือบขาด
เหตุผลเพราะหมาล่ามันแห้งเกินไปครับ
ดูสิฮะ นี่โอ้โหแล้วไปเกิดแหล่งท่องเที่ยวอะนะฮะ
มันก็โอ้โหเชียงใหม่อะนะ
แล้วชายหญิงคู่นี้เขาก็มาถึงปุ๊บ
เขาก็แต่งตัวดีเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวเป็นปกติ
แต่พอมาถึงเนี่ยเขาก็โวยวายโวยวาย
ว่าสั่งหมาล่าไปแล้วทำไมมันแห้งจังอย่างนั้นอย่างนี้

ชายหญิงคู่นี้นะฮะ เข้าไปถึงครัวเลยนะ
เขาบุกมาแล้วคนที่นั่งกินอยู่ก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น

เออก็เลยโตเถียงกันไปคนก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

สักพักหนึ่งเอาเริ่มปัดข้าวของ

เริ่มมีเรื่องราวกระทบกระทั่งกันคุณผู้ชม
สุดท้ายเนี่ยผู้ชายที่มาบุกเข้าไปทำร้ายพนักงานในร้านก่อน
มีจังหวะเอาเก้าอี้หน่อยไล่ทุ่มใส่เขาด้วย

สักพักหนึ่งเจ้าของร้านเห็นว่าโดนกระทำก็เลย

เอามีดมานี่เอามีดมาฟันฟึบเข้าไป
นี่โอ้โหอีโต้โดนนิ้วผู้ชาย

อันนี้วงจรปิดในร้านอีกทีหนึ่งนะฮะ

บอกว่าคือลูกค้าเองก็เป็นคนจีน
เป็นลูกค้าชาวเห็นไหมเขามีการเอาเก้าอี้ไปฟาดก่อน
เป็นลูกค้าชาวจีนสั่งมาล่าผ่านแอป
แล้วสุดท้ายก็ขี่รถพากันมาที่ร้านตำหนิว่า
ที่สั่งไปมันแห้งเกินไปนะฮะ
แล้วก็ไปทำร้ายพนักงานกับเจ้าของร้าน

เป็นการสั่งสอนเขาว่าอย่างนั้น
เหตุการณ์นี้ก็สุดท้ายแล้วทำให้ร้านโดนสั่งปิดนะฮะ
พนักงานที่โดนทำร้ายเป็นชาวเมียนมาก็ถูกส่งตัวกลับประเทศไปแล้ว
ซึ่งร้านนี้ตั้งอยู่บนถนนรัตนโกศิลป์ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
เจ้าของร้านเป็นชาวจีนแต่ว่าเขามีภรรยาเป็นคนไทยเขาบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว
อย่างที่บอกไปลูกค้าสั่งมาล่าไปสามสิบไม้
ให้รายเดอร์มารับสักพักหนึ่งย้อนกลับมาแล้วกลับมาเอง
อย่างที่ผมบอกเหตุผลคือมันแห้งเกินไปกินไม่ได้
ทางร้านเองก็บอกว่าเขาก็เลยเดินทางกลับมาที่ร้าน

แต่สุดท้ายก็อารวาสอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ก็เลยมีการป้องกันตัวด้วยการเอาอีโต้งับไปหนึ่งที
แต่เขาก็คิดเหมือนกันว่าเขาไม่ได้ความเป็นธรรมหรือเปล่า
เพราะจริงแล้วฝั่งนั้นมาหาเรื่องถึงร้าน

นะฮะแล้วก็พนักงานโดนส่งกลับประเทศเลย
เขาที่เหตุผลเอาคลิปนี้ออกมาคือ
ทางรัฐเองก็ต้องขอความเป็นธรรมเหมือนกัน

แต่เขามาหาเรื่องก่อนอะไรแบบนี้
ส่วนความคืบหน้าเราแยกเป็นหลายส่วนแยกเป็นสามส่วน
เรื่องของทำร้ายร่างกายก็ว่ากันไป
เรื่องของการบุกรุกก็เป็นอีกหนึ่งคดี

ซึ่งทางร้านโดนลูกค้าเข้ามาทำลายข้าวของก็อีกหนึ่งคดี
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวรอให้คนเจ็บที่โดนฟันอาการดีขึ้นก่อน

ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งทางร้านเองแล้วก็ลูกค้าที่บุกเข้ามาเหมือนกัน
คุณพี่เขาโมโหหิวหรือเปล่า สั่งไป สามสิบ ไม้ แล้วมันไม่ถูกใจไงโอ้ไม่แน่ใจ เหมือน กัน
อย่างที่พี่ขวัญบอกมันแล้วแต่คนชอบนะ
บางคนชอบมีแบบชุ่มฉ่ำหน่อยมีซอสเยอะ
อย่างเชอรี่เนี่ยกินแห้งได้ไม่ติดเลย
ซึ่งชอบแบบไหนจริงในแอปอะ
เขาเขียนได้ ใช่ไหมว่าเอ้ยขอแห้งหน่อยเฮ้ยขอชำหน่อย หมายเหตุไปบอก
เอาจริงนะคืออันนี้เหตุการณ์นี้นะคะ
คือมันมีแชทที่เกิดขึ้นระหว่างลูกค้าเองกับเจ้าของร้าน
เพราะลูกค้าเป็นคนจีนเจ้าของร้านก็เป็นคนจีน

แล้วก็พิมพ์คุยกันเรียบร้อยแล้วเขาอุตส่าห์บอกว่ากลับมากินได้เลยเดี๋ยวไม่คิดตังค์

นั่นแหละสิหมาล่าแห้งเป็นเหตุนะครับข่าวนี้